คุณผู้ชมค่ะหลายคนอาจจะคิดถึงผลงานของสาวพลอยเชอร์มาน
เธอคนนี้ทั้งสวยเซ็กซี่แล้วก็มั่นสุดเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่ามีผลงานแค่ทางหน้าจอโทรทัศน์เท่านั้น
แต่ว่าพลอยเชอร์มานตอนนี้เนี่ยเธอกำลังทุ่มเททั้งอุทิศชีวิตเลย
ให้กับธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนั่นเองนะคะ

นี่ก็คือเป็นแบรนด์เสื้อผ้าตามสไตล์ของสาวมั่น
ในสไตล์ของเชอร์มานนี่แหละค่ะซึ่งพลอยเนี่ยเธอก็เผยว่าตั้งใจลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลย
เพื่อต้องการให้ลูกค้าประทับใจ
แต่ทั้งนี้นะคะทุกอย่างก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกกันมาพอสมควร
โดยเจ้าตัวก็ตั้งเป้าในอนาคตไว้ว่าอยากจะค่อยขยับขยายแบรนด์ออกไป
ภายใต้คุณภาพที่ดีของเชอร์มานคอลเลคชั่นค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคือทำทุกอย่างเลยอะ
กว่าจะสวยออกมามันต้องโอ้โหเราเพิ่งรู้ว่ามันยากอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอยเป็นคนแบบถ่ายรูปเองหาทีมโปรดักชั่นมาทำเอง
คือที่เห็นในรูปคือมันมีแค่สามคนอะไรอย่างนี้

เราถ่ายรูปติ้งต้องเอ๊ะแล้วลงขายของก็ไม่ได้ไง

ก็ตอนนี้เหมือนเราอย่างที่บอกค่ะ

เราก็พยายามหาผ้าหาโรงงาน
เอาทุกอย่างมาประติดประต่อหาช่างหาอะไร
ออกมาเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่
เพราะว่าเราทำอย่างนี้กุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องใหญ่โตมากไม่ต้องไปเลิศกับใคร
แต่ว่าเราก็ทำไปของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจนะคะที่เริ่มต้นด้วยตัวเอง

บอกเองว่าเธอไม่ได้เรียนเกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์
หรืออะไร ต่างๆนานาแต่ทุกอย่างเนี่ยทำด้วยใจ ถูก ต้อง

ใช่คือก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นใช่ไหม